คุณผู้ชมคะข่าวของเจนุชหรือว่าสิบตำรวจโทหญิงกรศศิที่มีการทำร้ายร่างกายทหารหญิงรับใช้ ครับ

พอคลิปต่างที่เห็นออกมาเนี่ยมันดูแล้วก็ยิ่งสะเทือนใจ
ทีนี้ค่ะสิ่งที่ยังคาอยู่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยการเข้ารับราชการ
ไม่ว่าจะเป็นของทหารหญิงเองทหารรับใช้เองหรือว่าของทางเจนุชหรือว่าสิบตำรวจโทหญิง กรศศิครับ
สรุปอะเส้นทางมันเป็นยังไง ถูกต้องหรือเปล่า เออ นั่น
อันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องจี้ให้มีการตรวจสอบต่อนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับอาจารย์สุภาพในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

ผมตามข่าวเรื่องนี้มาเป็นสัปดาห์แล้ว
คือตามข่าวด้วยความงงง
เพราะข้อมูลที่มันออกมาเนี่ยมันชวนให้งงถึงขนาดว่าเราคาดไม่ถึง
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้น
แล้วมันก็ยังวนอยู่ในสังคมไทยนี่แหละ
การใช้เส้นใช้สายไปทำอะไรอย่างที่เราคาดไม่ถึงกันเนี่ย
มันเกิดขึ้นจนบางทีก็มองเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะสังคมไทยมันเป็นสังคมอุปถัมภ์เรื่องเส้นสาย
แต่ว่าพอมันเกิดเรื่องขึ้นมา
เรื่องธรรมดาก็กลายเป็นเรื่องไม่ธรรมดา
มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา

ผมว่าตอนนี้เขาไม่ยอม

อะไรที่เคยทำทำกันมาในอดีต
แล้วมาลังแก่จิตใจคนอื่นเขา
ไม่มีความยุติธรรมในสังคมมีความเหลื่อมล้ำทางสังคม
เรื่องเหล่านี้จะต้องค่อยแก้ไข
เราก็อยากเห็นการชำระร้างเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น
เพื่อที่จะให้มันเป็นบรรทัศน์
ผมคิดว่าสองสามเรื่องที่คนอยากรู้

สวคนที่ว่าเนี่ย
ที่เรียกว่าเลี้ยงดูสิบตำรวจโท
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
คือถ้าจะหาข้อมูลจากหลักฐาน

เพราะว่าจะต้องมีสิ่งที่เป็นหลักฐานเป็นข้อมูล

ลงนามรับไว้ในตำแหน่งในคณะทำงาน
ไล่กันแป๊บเดียวก็สาวถึงแล้ว
มันไม่เห็นยากตรงไหนนี่ครับ

แต่นี่จนป่านนี้ก็ไม่ขยับ

กระบวนการรับเข้าเป็นตำรวจ

ผิดธรรมเนียมผิดธรรมนองผิดระเบียบทุกขั้นตอน
แต่ว่าสุดท้ายก็เห็นชี้แจงกันแบบน้ำขุ่น
ใครทำใครฝากใครใครรับผิดชอบ

แล้วประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้
คนที่จะมีชื่อไปอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
มันต้องมีอภิษฎเส้นสาย
เขาจะมีสิทธิประโยชน์พิเศษ
มากมายกว่าค่าราชการทั่วไป
เบี้ยเลี้ยงก็เป็นเบี้ยเลี้ยงพิเศษเบี้ยเสี่ยงภัยก็มี
เพราะถือว่า สามสี่ จังหวัดภาคใต้มันเสี่ยงภัย
ไปอยู่เท่าไหร่อายุราชการก็ทวีคูณเข้าไป
แล้วเอาคุณสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เบียดสู้กับคนอื่น ในการเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่ง

ที่สำคัญคือมันไปหักตรงที่ว่าไปแต่ชื่อครับ
ไปแต่ชื่ออันนี้เนี่ยช่วงหลังเป็นกันมาก
ตัวไม่ได้ไปหรอก ไม่ได้ไปเสี่ยงภัยอะไรหรอก
แต่ว่าชื่อไปแล้วก็ได้เบี้ยเลี้ยงได้ใบเสี่ยงได้เบี้ยเสี่ยงภัย
ได้อายุราชการที่ทวีคูณ
ตัวอยู่ส่วนกลางอยู่กรุงเทพอยู่ที่อื่นนี่แหละ
อันนี้มันก็พันไปถึงว่า
ทำไมการใช้จ่ายงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์สามจังหวัดภาคใต้

ทำไมเราต้องใช้งบประมาณมหาศาลไปกับเรื่องเหล่านี้
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ทีนี้ถ้าถามว่าประเภทที่ไปแต่ชื่อเนี่ย

ผมอ้างเอาข้อมูลที่
สสประเดิมชัยบุญช่วยเหลือจากภักดิ์เพื่อไทย
เขาบอกว่านอกจากนี้ยังได้ข้อมูลมาว่า
ในหน่วยงานกอรมนภาคสี่
มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานช่วย
ช่วยงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เอาเป็นว่าถ้ามีกรณีสิบตำรวจโทยิง
สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของห้าหมื่นนี่ก็ห้าร้อยแล้วนะ
ความเสียหายกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน
เพราะว่านั่นคือภาษีและประชาชนที่จะต้องจ่าย
เงินเดือนค่าตอบแทนมหาศาล
ทั้งนี้จะรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง
หลักฐานเบื้องต้นร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานกรรมธิการการป้องกันและปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบ
เพื่อเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูล

ทีนี้ที่ถามว่าคณะกรรมธิการปปชเนี่ย
จะต้องเชิญใครมาให้ข้อมูลบ้าง
คุณประเดิมชัยบอกว่ากระบวนการเกี่ยวข้องมีสองส่วน
ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
เรื่องนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาต้องรับผิดชอบ
ไม่ว่าจะเป็นผบตร ผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาคสี่ผู้อำนวยการรบนภาคสี่ส่วนหน้า
นี่ อันนี้แหละ
เราก็หวังว่ามันน่าจะได้เรื่อง
เพราะว่าพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ท่านเคยเป็นผบทรมาก่อน
เคยเป็นพบตรมาก่อนและเคยรู้เรื่อง
ฟาดฟันกับคนที่ไปอยู่ปากใต้จริง
ได้แต่ชื่อและไม่ได้อยู่จริงมาแล้วนะในอดีตเนี่ย
ผมถือว่านี่เป็นกระบวนการชำระล้างสิ่งที่หมักหมมกันมาช้านาน

ที่จะต้องลุกขึ้นมาชำระล้างความหมักหมมเหล่านี้
เราก็ในฐานะนักข่าว ก็สงสัยว่าตั้งขึ้นมาทำไม
เขาก็อธิบายว่ากอรมนจะเป็นการทำงานร่วมกัน
ระหว่างทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างรวมทั้งพลเรือน
มันถึงจะแก้ปัญหาของประเทศได้โดยเฉพาะปัญหาปากใต้
เอาทหารไปไล่ปราบอย่างเดียวเอาตำรวจไปจับกลุ่มอย่างเดียว
มันช่วยไม่ได้มันต้องมีหน่วยพลเรือนเข้าไปด้วย
ก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นกอรมน
แต่ว่าตอนนี้มันมีเสียงนินทาเยอะนี่ครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอรมน
นินทาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมจึงคิดว่า
คราวนี้ได้เวลาแล้ว ที่รักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
นี่สั่งทำโน่นทำนี่หลายเรื่องนะฮะ ดูกระฉับกระเฉงมาก
พอเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ท่านฟิตจัดกับหลายเรื่อง
จับมาล้างน้ำเสียทีเถอะครับ รับรองว่าจะโดนใจคน
เพราะว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการกอรมนโดยตำแหน่ง
การที่พลเอกประวิตรรักษาการนายกอยู่ก็เท่ากับว่าท่านรักษาการเป็นผู้อำนวยการกอรมนอยู่ในตัวด้วย
ฉะนั้นขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้จะสรุปว่า
ผมเห็นคุณวัชระเพชรทอง ไปยื่นเรื่อง ให้สอบแล้ว แต่ก็ ก็เจอลูกโยกโยโอเอ จากผู้นำวุฒิสภาเสมือนว่า
ปกป้อง อบอุ้มกัน
ก็แค่ว่า หาชื่อให้ได้ว่าสวที่ฝากฝัง สิบตำรวจโทหญิงคนนี้ เข้าไปทำงานในวุฒิสภาเป็นใคร
เราต้องการรู้แค่นี้ มันเป็นโจทย์ที่ง่ายมาก ในการจะสาวหาตัว เพราะว่าหลักฐานอะไรต่ออะไรต่างๆมันมีหมดอะ
อยู่อยู่โผล่ขึ้นไปในคณะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้
มันต้องมีที่มาที่ไปใครรับรองใครฝากกันมารู้กันหมด
กรมน ทั้งกอรมนส่วนกลางและกอรมนส่วนหน้า
ผมว่าถึงเวลาที่จะต้องชำระอะไรหลายเรื่องที่หมักหมมกันอยู่
และเป็นเรื่องที่สังคมเขานินทากันอยู่
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่รับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้
เข้ามาแบบผิดหลักผิดเกณฑ์
ถ้าทั้งหมดนี้ปล่อยให้อึมครึมยืดเยื้อเรื้อรังกันไปแบบนี้
มันก็เหม็นกันทั้งห้อง เพราะปลาเน่าไม่กี่ตัวนี่แหละ
ก็ฝากเส้นใต้ขีดเส้นใต้ทิ้งไว้ครับคุณดอมฮะคุณน้ำแข็งครับ